สวยงามแต่เห็นแล้วรู้สึกเศร้านะคะของความสวยงามใต้ท้องทะเล
คือนักดำน้ำก็ฝ่ายฝันอยากจะเจอกระเบนราหูแต่ว่าเนี่ยค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยเขาไปเจอเป็นภาพที่เราไม่อยากเจอเลย นะคะ อะไร คาดอยู่อะครับ
มันเหมือนกับเป็นเชือกรัดตัวมันอยู่อะค่ะอันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
ภาพจากเฟซบุ๊คของคุณสุนทรเชิดงาม
ซึ่งถ่ายแล้วก็โพสต์ลงในสื่อโซเชียล
เป็นภาพกระเบนราหูแมนต้า
ที่นักดำน้ำเขาสามารถบันทึกได้นะคะ
คุณสุนทรเนี่ยเป็นนักดำน้ำทีมเที่ยวละมัยนะคะโพสต์ลง
เขาบอกว่ากระเบนลาหูตัวที่เจอเนี่ยประมาณสี่เมตร
แต่ที่เห็นเนี่ยคือมันมีส่วนเกินไม่ได้เห็น

เป็นเชือกที่ใช้ในการประมงเส้นใหญ่พอสมควร
ความยาวเขาบอกว่าน่าจะประมาณสิบเมตร
ถ้าพูดอย่างนี้นึกออกแล้วนึกออกแล้ว

ใช่เชือกเส้นใหญ่เชือกเส้นใหญ่ที่ใช้ในเรือประมงแบบนั้นเลย

แล้วมันเหมือนกับติดไว้กับงวงซ้ายของปลากระเบนตัวนี้ค่ะ
แล้วเชือกก็ลอยใต้ตัวกระเบนแล้วก็ม้วนหลังม้วนลงคือรัดท้องอะ
รัดตัวมันทั้งตัวเลยนะคะหางของมันเนี่ยถูกรัดจนขาดออกมาค่ะ
แล้วก็เชือกก็ถูหลังจนเป็นรอยเป็นแผลถลอก
มันอยู่อย่างนี้ค่ะลักษณะตอนที่เขาไปเจอนะคะ
คุณสุนทรบอกว่าขณะที่เขากับเพื่อนลงดำน้ำที่เกาะบอน
อยู่ระหว่างเกาะตาชัยและหมู่เกาะซีมิรัน

เจอกระเบนตัวนี้ค่ะไหว้เข้ามาใกล้
คือเห็นแล้วสงสารมากแต่ไม่สามารถช่วยได้
เพราะว่าไม่มีมีดไม่สามารถเอาอะไรไปตัดเชือกได้เลย
นะคะแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วแบบจวนเจียนก็ได้แต่เก็บภาพ

แล้วก็เอามาโพสต์ด้วยความสงสารค่ะ
จุดที่เขาเจออยู่ตรงเกาะบอนนะคะ
ระหว่างเกาะตาชัยและหมู่เกาะซีมิลัน
ไม่รู้ถูกเชือกรัดนานขนาดไหน

เมื่อกี้ดูเหมือนเห็นแผลมันด้วยนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย ใช่ คือเขาบอกหางมันโดนเชือกรัดจนหลุดไปแล้ว
แล้วเชือกเนี่ยก็เสียดสีกับหลังจนเป็นแผล
ไม่รู้จะต้องอยู่อย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะคะ
กระเบนตัวนี้นี่ค่ะ
ยังไงก็ไหว้มาให้คนช่วยนะ นะครับ